เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของค่าเหนื่อยนักเตะไทยในเจลีกนะครับ

เราก็ไปติดตามกันนะครับว่านักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในเจลีกนะครับ

รวมถึงชนะทิพย์สงกระสินนะครับที่เล่นเป็นซีซั่นที่สองนะครับ
ติดตามกันหน่อยนะครับว่าใครได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดครับ
อาจจะไม่ใช่ประเด็นนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยสูงสุดแล้วก็จะการันตีฝีเท้าหรือว่าการโชว์ฟอร์มที่ดีในเจลีกได้
แต่ก็สามารถนะครับบอกถึงการสร้างแรงกระตุ้นนะครับให้นักเตะบ้านเราสนใจในการที่จะไปหาความท้าทายในเจลีกของญี่ปุ่นนะครับสามผู้เล่นไทยที่เล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับก็ปรากฏว่านักเตะที่รับค่าเหนื่อย
คิดเป็นเงินไทยเก้าล้านบาทต่อปีหรือว่าตกเดือนละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
จากรายได้ที่เราทราบกันมาเนี่ยอยู่เมืองทองก็น่าจะสูสีประมาณนี้หรือมากกว่านิดหน่อย
แต่ว่าธีรสินก็เลือกจะไปหาความท้าทายเพื่อพิสูจน์ตัวเองครับ
ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมารับค่าเหนื่อยที่ สิบแปด ล้านเยนต่อปีคิดเป็นเงินไทย ห้าล้านสี่แสนบาทต่อปีหรือตกเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาท
นี่คือราคาล่าสุดนะครับก่อนอันนี้ก็มีข่าวสโมสรเนี่ยก็เพิ่มให้ ปีนึงเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับตกแล้วก็ได้เพิ่มอีกเดือนละประมาณแสนนิดๆนะครับสำหรับทางชนาธิปสงกระสินครับ
ธีรทรบุญมาทันครับแบ็คซ้ายทีมชาติไทยที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับ
วิเซอร์โกเบรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สิบห้า ล้านเยนต่อปีคิดเป็นเงินไทย สี่ล้านห้าแสนบาทต่อปีนะครับ
หรือว่าตกอยู่ที่เดือนละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งนักเตะที่นอกเหนือจาก สาม คนนี้ก็ยังมีจักริดเวชพิรมนะครับ
ได้อยู่เดือนละเก้าหมื่นบาทนะครับรายได้ต่อปีก็หนึ่งล้าน หนึ่งล้านแปดหมื่นบาท
แล้วก็ชาววีรชาตินะครับรับหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีหรือว่าเดือนละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เจลีกจะเปิดฉากในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับซึ่งซานเฟชเช่ฮิโรชิมาต้นสังกัดของธีรศิลป์นะครับ
จะเปิดบ้านพบกับคอนซาเรซัปโปโรของชนะทิพย์สงกระสิน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ก็เน้นย้ำแฟนฟุตบอลไทยที่ติดตามเชียร์นักเตะไทยในเจลีกก็อย่าลืมดูกันครับ